อ่าตีหนึ่งตีสองเลิก
จะเอาจะเอามาเอารถมอไซค์

โอ้โหนี่แหละครับตำรวจภูทรกันทราลมจังหวัดศรีสะเกดครับ
เข้าตรวจสอบรถจักรยายนต์สองคันถูกทิ้งไว้ในพงหญ้า
นี่คือกลางทุ่งนานะนอกหมู่บ้านหนองถมหมู่แปดตำบลดูเมื่อเช้าเมื่อวานนี้
รถทั้งสองคันเป็นฮอนด้านะสีแดงคันหนึ่งและอีกคันหนึ่งสีสีน้ำเงินเทา
เขาว่าถูกถอดล้อนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยสองคันก็สี่ล้อสิ
นางบุญชู ล่าใต้นะครับอายุห้าสิบปีเจ้าของรถจักรยานยนต์คันสีน้ำเงินเทาก่อนนะ
เล่าบอกว่าโอ้ยคือวันศุกร์คืนวันศุกร์ที่โรงเรียนบ้านหนองถมวิทยาน่ะ
นะเขามีหมอลำฉันก็ไปดูดิไปดูก็เอารถไปจอดไว้บ้านคนรู้จัก
อยู่ห่างจากโรงเรียนสามร้อยเมตรนะครับตีหนึ่งตีหนึ่งของวันเสาร์
ข้ามคืนมาหน่อยนึงนะครับจะเดินมาเอารถขี่กลับบ้านเอ้า เหลือแค่นี้
ส่วนนางสาวอภิญญาเชื้อสาอายุสิบแปดปีนะครับคนที่เจ้าของรถคันสีแดง
คันนี้คันนี้คันนี้นะครับเล่าบอกว่าฉันก็ไปดูหมอลำเหมือนกัน
เนี่ยแล้วจอดรถไว้ในโรงเรียนนั่นแหละกระทั่งตีสองจะกลับบ้านเหมือนกันเลย
นะรถเอามาถูกทิ้งไว้แต่มารู้ในตอนเช้าแล้วนะ คนร้ายเนี่ย
เอาไปเฉพาะล้อส่วนอะไรอื่นนะครับตำรวจยืนยันว่านะครับ
เดี๋ยวจะสืบสวนสอบสวนหาตัวคนร้าย แล้วจะไปถามด้วยว่า
ทำไมเอาไปแต่ล้อไม่เอาไม่เอาโครงรถไปด้วยนะครับ